คือคุณลุงคุณป้าเนี่ยไม่ผ่านเส้นทางนี้ตลอดนะ

แต่ว่ารอบนี้ตอนแรกก็มากันสี่ซาห้าตัวเอามือปัดแล้ว
ท้ายที่สุดมากันเป็นฝูงรุมต่อยค่ะ
แล้วทำให้คุณลุงเนี่ยนะโอ้ท้ายที่สุดถึงแก่ความตาย
มีนักท่องเที่ยวเขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้
เดี๋ยวดูเหตุการณ์ตอนที่พึ่งมารุมต่อยหน่อย

ครับ โอ้ยเอ็นดูขนาดเลย

เป็นบ้านหมู่บ้านผาแตกครับขึ้นมาทางผาแตก

โทษ
ครับผม โอ้โห โอ้ อุ้ยเวฟทำไงดี อ่า

ตอนนี้เขาโดนลุมกัดหนักเลยแล้วผมอยู่บนรถ

ผมไม่รู้จะช่วยยังไงดีอะ
ตอนนี้อยู่พึ่งลุมเต็มตัวเขาเลยครับตอนนี้ครับ
สองสามคนนะครับตอนนี้บาดเจ็บมากครับ
คุณผู้ชมเห็นไหมคือนักท่องเที่ยวที่เขาถ่ายคลิปเนี่ย
อีกเครื่องหนึ่งก็เอามือถือโทรแจ้งเจ้าหน้าที่
แล้วก็รายงานว่าเนี่ยตอนนี้มีคนถูกพึ่งต่อยอยู่

คือคนในรถก็ไม่สามารถช่วยได้นะ

ว่าพึ่งรุมต่อยคุณลุงอยู่
และจริงคุณลุงมากับภรรยา
ภรรยาก็ถูกพึ่งรุมต่อยด้วย
ภรรยาก็วิ่งไปขอความช่วยเหลือคนอื่น

แล้วเนี่ยท้ายที่สุดทางอาสากู้ภัยปียมิตรแม่สายร่วมใจ
ก็มาช่วยนำตัวทั้งคุณลุงคุณป้าส่งโรงพยาบาล
คุณลุงก็คือนายศักดิ์พรมปันอายุห้าสิบปี
ส่วนคุณป้าเนี่ยนะคะคือนางสุธาสินีจิระเลิศวัฒนกุลอายุสี่สิบแปดปี
นี่คือเหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เมื่อวันที่หนึ่งมกราเนี่ยตัวคุณป้าพร้อมกับคุณลุงที่เป็นสามีเนี่ย
ชวนกันไปทำบุญไปหลายวัดเลยที่อำเภอแม่สาย
ทีนี้พอมาตอนบ่ายโมงขี่มอเตอร์ไซค
ตั้งใจจะไปเยี่ยมญาติที่เป็นพระที่อาภาษณ์อยู่
ก็เลยใช้เส้นทางเป็นเส้นทางลัดสำนักสงฆ์ดอยช้างงูเส้นนี้นี่แหละค่ะ
แต่ตอนระหว่างขากลับเนี่ยป้าบอกนะ
ทีแรกมีพึ่งมามาไม่เยอะหรอกสี่ห้าตัว
ต่อยที่หลังต้นคอก่อนป้าเนี่ยก็พยายามปัดออกแล้วแหละ
แต่ว่าลุงจอดรถเลยนะแล้วก็ช่วยกันปัดปัดพึ่งให้มันออกไปจากตัว
แต่ทีนี้พอปัดไปปัดมามากันเป็นฝูงเลยค่ะคุณ ผู้ชมรุมต่อยทั้งลุงทั้งป้าเลยอะ ครับเออเนี่ยคือคุณป้าก็ต้องเอาตัวรอดนะคุณลุง ก็เอาตัวรอดพอ ผึ้งอะมันมันผละจากคุณป้าออกมาแล้ว ใช่ค่ะ เออ

คุณลุงเป็นร้อยตัว ป้าบอกป้าเห็นคาตาแต่ป้าก็ช่วยสามีไม่ได้นะฮะ ใช่ค่ะ แล้วคุณป้าบอกเลยนะ ตอนนั้นนะคือถอดเสื้อแขนยาวที่ใส่มาโยนเลย
โยนให้สามีเอาคลุมหัวไว้แล้วก็มาพยายามขอความช่วยเหลือ
ซึ่งทางคุณป้าเองมาขอความช่วยเหลือก่อน

แล้วคนในรถก็ส่งสเปรย์ให้ฉีดไล่พึ่งไปก่อน
แต่ทีนี้ทางคุณลุงลงมาจากมอเตอร์ไซค์ช้า

แล้วก็เชื่อไหมไอ้สเปรย์ที่ฉีดกันเนี่ย

คือใช้ในการล้างมือป้องกันโควิดอะไรนี้นะ

คือณตอน นั้นน่ะ เอามาฉีดฉีดฉีดใส่ตัวฉีดไล่ผึ้งอะไรไปหมดเลย
อะไรที่มีก็ต้องใช้ก่อนนะคะคุณผู้ชม
แล้วพอโทรแจ้งกู้ภัยกู้ภัยมาช่วย
นำตัวสามีภรรยาคู่นี้ส่งโรงพยาบาลแม่สาย
คุณผู้ชมทีมแพทย์ต้องค่อยคีบเหล็กในออกจากหน้า

มีเหล็กในพึ่งอยู่ประมาณร้อยห้าสิบ
สองร้อย อะเนี่ยดูสิตอนที่ค่อยคีบออกมาคีบออกมาค่ะ
หน้าตานี่ปูดบวมเลยนะ

ท้ายที่สุดคุณลุงเสียชีวิตนะคะ
แล้วทางคุณป้าเนี่ยภรรยาบอกเลยว่า
หลายปีที่ผ่านมานะฉันใช้เส้นทางนี้มาตลอดเลย

แล้วไม่คิดว่าเพิ่งจะมาพรากชีวิตของคุณลุงไปค่ะ
ถ้าถึงสร้างโก้งหัวพญานาคแล้วคราวนี้พึ่งมันมาตั้งหลังไง
เพิ่งมาตั้งหลังแล้วก็มันก็มาต่อยอยู่ตั้งหลังนี่พัสักสี่ห้าตัวพอดีเขาตีออกปีตีมันออกอีก
คราวนี้ก็หูมาตั้งใดไงมันมาเป็นฝูงแล้วได้ยินเสียง
พึ่งมันเหมือนพึ่งมันแตกหังเลยอย่างเงี้ย คราวนี้พอมันแตกหังละเอาละ
แฟนก็ว่ามันใจละกันใจละกันก็นี่แฟนก็จอดรถเนาะจอดรถปุ๊บ
แฟนปีก็โดนลุกเนี่ยปีก็บอกว่าขัดใจนี้เนาะ
ก็นี่แฟนปีก็มันวิ่งมาไวมันมันหมัดตันอะ
ก็นี่ก็ลุ้มมันมาเรื่อย
มามามามาคราวนี้แฟนแฟนพี่มันโดนนักลำไป
ปีนี้ออกไปขอความช่วยเหลือเขาตั้งนอก เนี่ยนะครับ

บอกสามีบอกขจัยหนีขจัยหนี

แต่ว่าพึ่งมันต่อยขนาดนั้นก็หนีแทบไม่ทัน
คุณป้าไปโบกรถจักรยานยนต์ข้างทาง
จนกระทั่งมีคนรู้จักขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมานะฮะ
ป้าขอร้องให้รับสามีซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์

กระทั่งไปเจอกู้ภัยนี่แหละครับ
กู้ภัยก็นำร่างสามีส่งโรงพยาบาลแม่สายสุดท้ายคุณ
อาการหนักเพราะว่าคุณหมอลงความเห็นว่าอะไรรู้ไหมครับ
สาเหตุการเสียชีวิตคือหัวใจวายเฉียบพลัน
เนื่องจากเลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่ทัน

แล้วก็แพทย์ได้ให้ญาตินำศพกลับไปประกอบพิธีทางศาสนา
ที่วัดผาแตกที่ตำบลเวียงพางคำ

ดูสิคุณป้าก็เศร้าเลยบอกว่าไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อน

ถ้าเกิดว่าเจอพึ่งลักษณะที่ไม่ใช่แค่พึ่งต่อยตัวเดียว

เขาบอกว่าต้องถ้าเกิดเอามือปัดเนี่ยมันจะทำให้พึ่งดุมากขึ้น
ต้องพยายามหนีหลบจากสายตาของพึ่ง
แล้วคุณคิดดูสิริมถนนแบบนั้นจะหนีไปหลบที่ไหน

ทางหนีสุดท้ายของคุณลุงท่านนี้
ก็คือต้องขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนคนอื่น
และให้คนขับขับเร็วที่สุด

แล้วก็ไปอยู่ใต้น้ำเนี่ยพึ่งมันก็ไม่ยอมนะคะ

เราต้องศึกษานะวิธีการที่จะหนีพึ่ง
ไม่ให้พึ่งรุมต่อยขนาดนี้ด้วยนะฮะ

เอาคลิปนี้เป็นอุทาหรณ์แล้วก็กลายเป็นเหตุสลดไปนะฮะ
เสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วย